จับเจ้าพ่อคริปโตโยงคดีฆ่ายกครัว
ฆ่ายกครัวสมุทรประการจำได้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ

ได้แปดคนนะครับโยงคดีนี้นะครับเกี่ยวข้องกันยังไงมาดูในข่าวนะครับ
อันนี้คือต้นเรื่องนะนะครับคุณผู้ชมจำได้นะนะครับที่ที่สามีเนี่ยนะครับ ปาดคอลูกสองคน
แล้วก็เมียนะครับแล้วปาดคอตัวเองนะครับ
ล่าสุดตำรวจสภบางแก้วเจ้าของคดีแจ้งว่าผู้สืบชุดสืบสวนครับ
สืบสวนสามารถตามจับผู้ต้องหานะครับตามหมายจับได้แล้วแปดคนด้วยกัน
กดครั้งกดเป็นแสนเลย เออเก้าแสนน่ะรวมรวมแล้วกว่าเก้าแสนบาทนะแล้วเอาเงินสดนะครับ
จากฝั่งไทยข้ามไปให้หัวหน้าแก๊งที่ฝั่งกัมพูชานะครับจับได้ที่จุดผ่านแดนบ้านคอลึกอรัญญประเทศสระแก้ว
จับได้ที่คอนโดมิเนียมแถวยานาวากรุงเทพมหานคร
นายพีรดลวิริยาธรทักดีนะครับ
คนนี้เนี่ยเข้ารายงานตัวที่สพบางแก้ว
เนื่องจากถูกอายัดบัญชีส่วนนางลองโซที
ทำไมชื่อนามสกุลแปลกๆชาวกัมพูชานะครับ
ถูกอายัดตัวที่นะครับสพคลองลึกจังหวัดสะแก้วครับ
ผู้ต้องหาส่วนใหญ่ผู้ต้องหาส่วนใหญ่เป็นเจ้าของบัญชีม้าแถวที่หนึ่งและแถวที่สอง
กระทำความผิดฐานช่อกงร่วมกันช่อกงประชาชน
ร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ขณะนี้ออกหมายจับไปแล้ว ยี่สิบสอง หมายคุณผู้ชม
ยังเหลือผู้เกี่ยวข้องที่ถูกออกหมายจับอีกนะครับ
คนด้วยกันแล้วก็อยู่ระหว่างการพิจารณาออกหมายจับเพิ่มอีก
คนด้วยกัน ต่อมาครับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภาคแปด ส่วนที่กำลัง
กับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุราธานีโอ้ไปจับใครเลย
ถึงสุราชจับดาเนียล ดาเนียลนี่ครับอายุ ยี่สิบสาม ปี สัญชาติรัสเซีย
ตามหมายจับศาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับโดยมีหลักฐานยืนยัน
ว่าเขาเป็นเจ้าของคลิปโต เจ้าของคริปโต ฟอกเงินให้แก๊งคอล
เซ็นเตอร์อีกทีนึงเครือข่ายกัมพูชานี่แหละแล้วก็เชื่อมโยง
ถึงคดีนะครับฆ่ายกครัวสามศพด้วยขณะเข้าจับกลุ่มดาเนียล
หรูอยู่สบายเห็นไหมห้องพักมีสระว่ายน้ำติดริมทะเล
ครับอยู่กับพี่ชายที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอกเกาะสมุย
จังหวัดสุราชธานีเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มคุมตัวส่งสพบาง
แก้วครับเพื่อส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีในข้อหาร่วม
การช่อกงประชาชนซึ่งพี่ชายของเขาได้เตรียมยื่นหลัก
ทรัพย์ขอประกันตัวแต่ตำรวจอยู่ระหว่างพิจารณาว่าจะให้ประกัน
ตัวหรือเปล่าคุณผู้ชมเห็นว่าควรจะให้ประกันตัวไหมนะครับ
ควรจะให้ประกันตัวไหมถ้าเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายขนาดนี้